นี่คุณผู้ชมรู้จักคณะหมอลำนี่ไหม ดังสุดในยุคนี้แล้ว ค่ะ ใช่
ระเบียบวาธศิลป์ครับไปแสดงที่บุรีรำ

เห็นคนมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนก็นึกว่าแฟนคลับอยากจะมาเจอนักแสดง อ่า
ปรากฏไม่ใช่คุณผู้ชมฮะนั่นตีนแมว อืม
ทรัพย์สินไปเป็นแสนฮะถามว่าแล้วใครจะวิ่งจับอะ
เห็นหลังไวอยู่นั่นน่ะนักแสดงหมอลำต้องวิ่งจับอะ โอ้โห
บอกพี่แม็กประกาศบอกพี่แม็กประกาศ ไปเบิ้ง
โห มืดสักขนาดนี้หายากเลยคุณผู้ชมฮะ วิ่งลงจากเวทีมาเลยเหรอ

ชุดนักแสดงหมอลำคุณผู้ชม

ครับ แต่หาไม่เจอครับ เหตุเกิดตอนที่คณะวงหมอลำระเบียบวาทศิลป์เนี่ย
ไปแสดงในงานบุญหมู่บ้านหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรำตำรวจมาถึงตรวจสอบที่กุ
ที่เกิดเหตุเนี่ยคนร้ายไปลักทรัพย์ตรงจุดที่เป็นเต็นท์หลังเวทีครับ
เป็นที่แต่งตัวของนักแสดงแล้วก็ไปตรงบริเวณรถบัส
แล้วก็รถเก๋งของนักแสดงที่อยู่ในลานจอดด้วย ไปถามกลุ่มผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเห็นชายต้องสงสัยเนี่ยสองคนนะคุณผู้ชมฮะเนี่ยมาป้วนเปี้ยนตรงเนี้ย
เต็นท์ตรงนี้เลยแต่ตอนนั้นก็เข้าใจว่าแฟนคลับหรือเปล่า
หรือว่าคนที่มารอดูการแสดงก็เลยไม่ได้เข้าไปถามอะไร
กระทั่งมีคนเห็นชายต้องสงสัยมาปลดล็อกประตูรถบัส
แล้วก็ไปค้นหาอะไรก็ไม่รู้น่าจะค้นหาทรัพย์สินครับ
มีคนไปถามนะมาทำอะไรตรงนี้มาทำอะไร
ตอนนั้นแหละคนร้ายวิ่งแจ้นหนีไปเลย
ในวงหมอลำพยายามวิ่งตามแต่หาตัวไม่เจอครับ
พระเอกหนุ่มประจำคณะแพทพิรพัฒน์เนี่ย
หรือว่านายธนาวุฒิบอกว่าเขาแขวนกระเป๋าสะพายไว้ในเต็นท์
แค่สิบนาทีเองกลับมากระเป๋าหายไปแล้ว
แล้วก็มีกุญแจรถด้วยบัตรประชาชนมีใบขับขี่
มาคืนครับแล้วทรัพย์สินของนักแสดงคนอื่นที่หายไป
หมื่น แล้วก็กระเป๋าเงินอีกหลายใบ
รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ศูนย์หายมากกว่าแสนบาทครับ
แม่ใครจะไปนึกว่าตีนแมวมาในคราบของแฟนคลับฮะ